อีกหนึ่งเรื่องเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเสี้ยววินาทีจริงๆ
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะคะโดยเฉพาะการขับรถ
ไปดูเหตุที่มีรถคันหน้าเขายางแตกเกิดเบรกเอี๊ยดกระทันหันค่ะ
แต่ว่าคนรถคันหลังจะทำอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เรียกได้ว่าคนขับรถตั้งสติได้ดีมากเลยนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถตู้คันหนึ่งจับภาพวินาทีขณะขับอยู่บนท้องถนน

แต่ว่าจู่ๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมรถกระบะคันดังกล่าวก็เกิดเสียหลักเบรกกระทันหัน
ก็หวิดที่จะชนกัน
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะที่คนขับรถตู้สติดีมาก
สามารถหักหลบไปทางเลนขวาได้ทันค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราสอบถามไปยังนาย
มรกฏยอดชมยานนะคะผู้ขับรถตู้คันนี้
ก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงที่บริเวณถนนมิตรภาพอำเภอปากช่อง

รถกระบะคันที่ขับอยู่ข้างหน้าเกิดยางแตก
แล้วก็เหยียบเบรกกระทันหันทำให้รถเสียหลักนะคะ
ซึ่งเคราะห์ดีที่หักหลบได้ทัน
ส่วนรถคันอื่นๆที่ตามมาคาดว่าหักหลบได้ทันเช่นกัน
ตัวเองก็เลยอยากฝากคลิปนี้ค่ะเป็นอุทาหรณ์
ถ้าเกิดยางระเบิดหรือว่ายางแตก
บอกว่าไม่ควรเลยที่จะเหยียบเบรกกระทันหันนะคะ
ควรจะชะลอรถเพื่อลดความเร็วลง
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
ใช่ถ้ายางระเบิดยางแตกแล้วยิ่งเบรก

แต่เข้าใจแหละว่าส่วนใหญ่ทุกคนเวลาตกใจ

มันเป็นปฏิกิริยาตอบโต้อัตโนมัติ